สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตรใหม่
ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา

คุณพระดำฮะ สดอะสด

ฉันติดต่อเอ๋ปารีนาอยู่นี่เรื่องจริง
นางแล้วอยู่ดีนางก็ออกจากแชทกรุ๊ปไปเลย

นี่ไงใช่ไหมล่ะ ดูดิ

นางบล็อกนางนางกำลังโหวตอยู่

วันนี้นางงามมิตรภาพจะมาสู้นางสาวไทยได้ยังไงเธอ
มันเป็นเรื่องเป็นราวระดับว่าอุ้ยบุ๋มปะนัดดา

ด้านซ้ายเอ๋นางงามมิตรภาพ

ด้านขวาบุ๋มนางสาวไทย

ครั้งนี้เอ๋บางคนบอกเอ๋อาจจะเสียเปรียบ
เพราะว่าเอ๋ดูไม่ค่อยกล้าตอบโต้
ไม่มีถ้วยการันตี
แต่ปรากฏว่าเขาไปบุกสืบบ้านปุ๊บเจอจอราเข้
พร้อมกับเอกสาร

ครั้งที่แล้วจำไม่ได้ไหมที่นักข่าวกำลังจะไปถ่ายที่ฟาร์มไก่

ฟาร์มจราเข้หลายพันตัวนี่
ไว้ทำอะไรอะเอาไว้ทำอะไรกระเป๋า

โดยเฉพาะราชบุรีมันถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจไทย
ครั้งนึงเนี่ยไอ้พวกแบรนด์เนมใหญ่อะ

เขาซื้อหนังไปแล้วไปฟอกที่เมืองเขา

หลังตั้งแต่เกิดวิกฤตวิกฤตเราจึงเห็นว่ามีจราเข้ย่งจราเข้ย่าง
อันนี้ไม่แปลกมันเป็นฟาร์มจราเข้ไม่ใช่เฉพาะของเอ๋มี

อ้าววันนี้อะไรเกิดขึ้น
หลังจากที่เอ๋ เอ๋ปารีนาไกรคุบ

สสพักพลังประชารัฐเนี่ยนางออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กเขียนถึงบุ๋มปนัดดาแม่ อีช้อยชอบจริงๆ เขียนไว้ว่า
มวยถูกคู่จริงนี่นี่อ่านหน่อยข่มขืนคืออาญามาตั้งนานแล้ว
แต่ล่าสุดมีการเพิ่มโทษถึงประหารชีวิตนี่นะครับอานอยข่มขืนคืออาญามาตั้งนานแล้ว
แต่ล่าสุดมีการเพิ่มโทษถึงประหารชีวิตและก็จะพูดอะไรต้องระวัง
เพราะเป็นดาราคมขืนคุกคามสามารถแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญาได้ค่ะ
ถึงอย่างไรก็ต้องขอชื่นชมดารามากความสามารถพิมพ์ผิดดารามากสามี
อุ้ยเห็นมั้ยล่ะดารามากสาม้วมนางแซ๊กนะ
นางแซะแซะนะนี่อุ้ยทำไมไปว่าบุ๋มอย่างนั้น

ไงไปแซะบุ๋ม นางก็มีสามีไม่กี่คนไม่ใช่เหรอ

ก็มีพ่อของลูกเขาว่าแล้วก็อีกคนนึงก็คือ

โอ้ยโอ้ยชอบ ทำไม

ชอบมากฉันอยากแบบว่าเดี๋ยวพม่าเปิด

จิตใจเธอบริสุทธิ์อยากทำบุญกับผู้บริสุทธิ์เหมือน
หลังจากนั้นบุ๋มก็สวนกลับว่า

บุ๋ม มวยถูกคู่จริง
โพสต์ข้อความตอบกลับเข้าโซเชียล
ด้วยความมึนงงนางว่าอย่างนี้
นางกล่าวนางกล่าวเมื่อสอสอท่านหนึ่งพาดพิงถึง
อยากเรียนให้ทราบก่อนมาแซะแฮชแท็กอย่าอ่านแต่พาดหัว
ทุกคนทราบค่ะว่าคดีข่มขืนเป็นคดีอาญา
แต่พวกเราพยายามผลักดันคือคดีคุกคามก่อกวนนะ
กว่าจะมีกฎหมายออกมาแต่ละอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะต้องมองให้ครบทุกด้านแต่เวลาที่มีผู้ทรงคุณวุฒิ
ทำงานหลากหลายอาชีพที่เกี่ยวกับการรวมตัวกัน
มันทำให้ทุกอย่างไม่ยากเกินไปนะเพราะเป้าหมายคือความถูกต้อง
และผลประโยชน์ของประชาชนโอ้โหบุ๋มไปลงสอสอไหมนะฮะ
ส่วนตนที่ต้องทำงานกับสาม คณะดังนั้นจึงไม่มีเวลาว่าง อยากให้ ลง

แฮชแท็กแม่เขาด่าอย่างนี้

แฮชแท็กถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบ

ถ้าไม่ฉลาดก็อยู่เงียบ

ก็พยายามจะดันไปให้มันเป็นคำนั้น

มันแปลว่าอะไรล่ะคะออนภากิษฎี

อยากให้คนที่เป็นดาราพูดจาระวังหน่อยค่ะ
เออนั่นไง นี่ไงเพราะสังคม

ผมอยากรู้ว่าใครเลือกรูปบุ๋มปนัดดารูปนี้มา

แต่จริงแล้วมันสามารถดำเนินคดีได้

เขาตอบโต้อะไรกันเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยกำลังมีการพิจารณากฎหมายเพิ่มโทษให้สูงขึ้น
ทั้งการข่มขืนแล้วก็การคุกคาม
แต่ถ้านะครับไปดำเนินคดีได้
ปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าลงบันทึกประจำวันเนี่ย
อย่างมีการกล่าวอ้างมันจะไม่เป็นคดีอาญา
เหมือนกับการไปแจ้งความซึ่งตนเนี่ยไม่ได้อ่านแค่พาดหัวข่าว
คือตอนแรกบุ๋มบอกนี่อย่าอ่านแต่พาดหัว

นางก็ตอบกลับว่านี่
ฉันไม่ได้อ่านแค่พาดหัวเพราะนางอาจจะโกรธ
แค่บอกว่าที่บอกว่าถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบนางก็จะบอกว่านางฉลาดไง

หลังจากนั้นปุ๊บนะเขาบอกว่าออกนางอ่านทั้งหมด
และยืนยันว่าทุกอย่างสามารถดำเนินคดีได้
และมีกฎหมายที่ว่าผู้ใดทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว

โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
บังคับใช้อยู่แต่ตนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับบุ๋มนะ จบไม่จบไม่จบ ไม่จบ
ใครไม่จบแม่ บุ๋ม บุ๋มจะจบได้ยังไงนะบุ๋ม ต้องไม่จบสิคุณแม่
ปนัดดาซะอย่าง ออกมาโพสต์อีกค่ะออกมาโพสต์อีกค่ะ หนุ่มไม่ได้อ่านมา ยังไงต่อ เป็นอะไรฮะ ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนอันนี้เนี่ยก่อนก่อนอันนี้เนี่ยบุ๋มเขามาโพสต์รูปของถ้วยรางวัล

ถ้วยรางวัลที่เขาได้เนี่ยเป็นถ้วยรางวัลของการประกวดนางสาวไทย

ก็ต้องเอ่ยจ้างงานนะอย่างเงี้ย

ขวัญใจถ้าสมมุติมีนิ่งเป็นแบบหล่อนเป็นแค่ขวัญใจช่างภาพ
จะมาสู้อะไรกับนางสาวไทยอย่างฉันใช่ไหมล่ะ

นึกออกไหมหนุ่มกำลังจะโยนมาให้ฉันพูดว่าเอ
หล่อนเป็นแค่ขวัญใจช่างภาพ

จะไปสู้อะไรกับนางสาวไทย

ฉันรู้เธอฉันมองตาเธอฉันก็เข้าใจ

หรือเอ๋อาจจะตอบกลับ
แต่ประชาชนส่วนใหญ่จังหวัดราชบุรีเลือกฉันมา
หล่อนเป็นแค่ดาราอย่างนี้หรือเปล่า
เออแต่หลังจากนั้นบุ๋มลงว่าไงฮะ
หนุ่มมึงจะให้กูขอเวลาหายใจ

อยู่ที่หนุ่มจะให้กลับเข้าสคริปต์แล้วแองจี้

เมื่อกี้หนุ่มโยนไปถึงอันนี้

ตอนจบบุ๋มบอกว่าไงสุดท้ายแล้วแต่ไม่ตอบโต้อีกแล้ว
ให้กูหายใจนิดนะหนุ่มนะ นะครับอะโอเคเชิญ
ก็บุ๋มก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คว่า
เป็นโพสต์สุดท้ายที่จะตอบโต้คุณ
เพราะคิดว่าต่อให้เขียนไปคุณก็ไม่น่าจะ
อุ้ย ทำไมพูดอย่างนี้ อืม ทำไมล่ะ

วิเคราะห์ไหมเรา เรา วิเคราะห์แยก
แต่ถูกหรือผิดแล้วว่ากันไป ให้มันดีหน่อยสิ

แต่ที่ต้องชี้แจงเพราะอยากให้สังคมเข้าใจ
กรอบของคำว่าคุกคามทางเพศ
อย่างการล้อเลียนเรื่องครอบครัวคนอื่น
มีแฮชแท็กเขาแฮชแท็กกันเก่งเนอะ

เรื่องกลิ่นทั้งที่ไม่เป็นความจริง
ผู้อื่นได้รับความอับอาย

ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นที่เรากำลังถกกัน

บ้านเรียกผีเจาะปากมาพูด

หน้าที่ของดารา

อันนี้คุณอ่านไม่ได้แล้วคำนี้

เพราะลักษณะเหมือนบุ๋มเขาน่าจะด่าอ้อมมาหาคุณด้วย

สวมชุดที่คอสตูมเลือกให้
นะรับบทบาทในจอให้เต็มที่

รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชน

ผลงานของชาวบ้าน นะ ชุดโปโปทั้งหลาย
พื่อลงลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนอื่น

สิ่งนี้นอกจากจะเข้าข่ายโอ้โหกฎหมายค่ะคุณหนุ่ม
เข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
แล้วก็หมินประมาทด้วยการโฆษณา
ยังเป็นการคุกคามทางเพศ นางกล่าว นั่นไง เออ
ทำให้ผู้อื่นเนี่ยอับอายเป็นธรรมดา
ทำแบบนี้ถือว่าพร่องการอุ้ยอบรมพร่องการอบรมนั่นไง
แต่ถ้าเป็นถึงสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ก็ได้แต่บอกว่าหมดคำพูด
แฮชแท็กแฮชแท็ก นี่แหละ ว่า
หงายมือรอส่วนบุญเลยค่ะ
นางหมายถึงจากการกรวดน้ำเธอ อ๋อ

เอ๋เอ๋ยังรอรับไม่ได้เพราะตอนนี้เอ๋อีกแป๊บนึงจะโหวตแล้ว
ทุ่มหนึ่งจะโหวตแล้ว อืม อืม

น้องในทวิตเตอร์ส่งมาเมื่อกี้เขาบอกว่า

แล้วเอาเงินไปซื้ออาหารให้หมากิน
อุ้ยแรงมาก แม่

ก็เนี่ยเขาเขียนมาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้อะ

มันแปลว่าอะไรนะทำไมคุณบุ๋มจะทำอะไรนะฮะคุณมาแปล

ไม่เห็นเป็นไรเลยเอาอาหารให้สุนัขมันมันเสียหายตรงไหนอะ
มันดูหยาบคายตรงไหนมันผิดตรงไหน

มันแปลว่าเขาหมายถึงคำอย่างนั้นมันแปลว่าอะไร

เออตกใจ เออเอาเอา

เราคิดว่าจะต้องมีอะไรแบบว่าอัปเดตกันนิดนึง
เดี๋ยวในระหว่างนี้ถ้ามีอะไรอัปเดตเราก็จะเข้ามานะฮะ

ไม่แต่ว่านางก็ออกมาสัมภาษณ์แล้วไงวันนี้ ใช่
ริง แต่เขาก็แต่เขาว่า อันนี้อันนี้คุณเอ๋โพสต์เนี่ยเมื่อหนึ่งชั่วโมง อะไรต้องระวังปาก จงจำไว้ว่าเป็นดาราต่อไปนี้ต้องพูดอะไรต้องระวังปากนะกรวดน้ำตัวเองเถอะนะ เนี่ยของแม่ฮะ กรวดน้ำตัวเองเถอะค่ะไม่รับนะ ผมคือ อ๋อนางมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนี่จง

อะไรให้ระวังปากกวดน้ำให้ตัวเองเถอะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่า บุ๋มปนัดดาเนี่ยเขาลงเพราะว่าถ้าสมมติเขาเขาอยากต้องการให้ผลักดันกฎหมายเนี่ย
สำหรับคนที่ข่มขืนเนี่ยคดีข่มขืนให้ประหารชีวิตใช่ไหม

แล้วเอ๋ไม่ต้องไม่ชอบให้เป็นอย่างนั้น

เขาพูดถึงว่าเรื่องกฎหมายเขาพูดถึงว่ามีนิ่งของความกฎหมายเหมือนแบบว่าคนนึงหาว่าคนนึงรู้
อีกคนนึงก็บอกฉันก็รู้อีกคนหนึ่งมาประมาณว่าไปว่าคนนี้โง่หรือเปล่าอะพูดภาษาชาวบ้านอะนะ
คืออย่างนี้คือคุณบุ๋มเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องเรื่องของการคุกคามทางเพศ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีการข่มขืนเด็กข่มขืนผู้หญิง
บอกว่าให้ต้องการให้มีการประหารนั่นคือหนึ่งประเด็น
สองคือเรื่องของการไปคุกคามเนี่ยใช้คำพูดคำจานลวนลำหรือความปลอดภัยของแบบ
มันต้องมีแบบมาตรการความเขาเรียกอะไรอะเข้มงวดมากกว่านี้
หรือกฎหมายต้องแรงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าคุณเอ๋เนี่ย
ก็ออกมาโพสต์ในมุมที่ว่าแกไปจับประเด็นเดียวมาเล่นก็คือว่า
คือเหมือนกับว่าทางคุณบุ๋มเนี่ยไปเรียกร้องให้มีการประหารชีวิต
คือให้เป็นโทษอาญาซึ่งจริงแล้วคุณเอ๋ก็บอกว่ามันเป็นโทษอาญาอยู่แล้ว
จะมาพิมพ์ทำไม นี่รู้ไหมคือลักษณะประมาณอย่างนั้นน่ะ
คุณบุ๋มเขาก็งงไงเขาก็เลยตอบกลับไปบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นที่มาเรียกร้องเนี่ย
เรียกร้องหนึ่งสองสามสี่แกก็ว่าไปแบบนั้นก็เป็นประเด็นอย่างนี้
งั้นต้องวิธีการตัดสินใครจะชนะเลิศต้องตอบคำถามรอบสุดท้ายนะคะ
ไม่ต้องรอแป๊บหนึ่งจบข่าวใส่ไข่พอดีนางประชุมนางบวชเสร็จ

มันคือเรื่องเดียวกันแต่เหมือนพูดคนละเรื่อง
ถูกแค่เอางี้โชว์เหนือถูกต้องไหมกัญชัย
สรุปแล้วสองคนคือโชว์เหนือฉันก็รู้เธอก็รู้ฉันรู้มากกว่าเธอรู้มากกว่า
ถึงได้ประเด็นมันคืออะไรอะฉันก็ยังงงอยู่เนี่ยนี่ขนาดฟังแบบว่า
อย่างผู้รู้นะค่อยแบบว่าวิเคราะห์พิจารณาแล้วมันคืออะไร
นี่ไงคะขวัญใจช่างภาพเหรอจะมาสู้นางงาสาวไทย
ไม่ใช่เออนั่นแหละไอ้คนมีมงมันก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้วอะ

ก็ใช่อะสิอ้าวไม่งั้นเขาจะได้มงเหรอแต่เธอ
แต่ฉันไม่เข้าใจว่าประเด็นอย่างนี้มันเล่นเพื่ออะไรอะ
ในกรณีที่ข้ามวอร์ดในนางงามมาดูจากความแบบคาริสมา
ใครควรจะได้คะแม่ถ้าเกิดประกวดในปีเดียวกัน
ถ้าประกวดในปีเดียวกันเนี่ยนะบุ๋มต้องได้ ภาษาก็ดี
ตอบคำถามก็ดีมากฉันก็ไปอยู่ด้วยในตอนที่นางประกวด

นางเป็นอาจารย์ นางก็ไม่ได้แบบว่า นางก็แบบผอมเพรียวนะ ก่อนประกวด
แล้วเมื่อก่อนนะก็ไม่ได้มี ใส่ชุด เกษตรนะเมื่อก่อน

คือนางเป็นคนที่มีความรู้ตั้งแต่ก่อนมาเป็นดาราแล้วถูกต้องไหม
นางพูดภาษาอังกฤษก็ดีแล้วมันเหมาะสมสมควรมากอืม

อย่านะฉันอยู่ฝ่ายอธรรมเลยนะ
ในเรื่องฉันอยู่ฝ่ายอธรรมเลยนะ

นิดหน่อยเอาไว้ปราบพวกแก
อธรรมเนี่ยที่มีไว้ทุกวันนี้ไว้ปราบพวกแกทั้งสองคนเนี่ย
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวเรื่องของคุณเอ๋คุณบุ๋มก็ไปตามดูอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง
เพราะว่าล่าสุดมีคนส่งทวิตเตอร์มาเยอะแยะมากมายบอกว่าคุณบุ๋มพูดแล้วว่า
จะ ฟ้องแล้วก็เอาอาหารไปซื้อให้หมาเอาเอาเอาเงินไปซื้ออาหารให้หมาจรจัดกินจะฟ้อง

วันนี้เรามีอีกคู่หนึ่งลีน่าจางวีเอสพจน์อานนท์ต่อมีต่อรอเลยค่ะ

เดี๋ยวรอพี่พศรอในสายอยู่เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวคุยเลย
ทำกระแสให้กับหนังเหรอ นะ

แม่ค้าช้ำถูกจับเคอร์ฟิลล์ตำรวจเรียกเงินยึดอาหารทะเล
เดือดสุดต้องนั่งแกะหอยให้กิน

คืออย่างนี้แม่ค้าคนดังกล่าวเนี่ยเขาเปิดเผยนะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปรับกุ้งรับปูรับหอยที่ตรังมา

แต่ว่าถูกตำรวจถูกตำรวจเนี่ยนะฮะ
ขอค้นแล้วก็จับกลุ่มตัวนำส่งสพเมืองพัทธรุง
พร้อมกับยึดโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเนี่ยก็มีระดับสารวัตรในดาบ

โดยบอกว่าเจอหลายกระทงแล้วเราเนี่ย

ตนเองไม่มีเงินนะสุดท้ายขอหมื่นหนึ่งแทน
ก็เลยไปยืมญาติเป็นญาติของสามี
ปรากฏว่าไม่ถึงหมื่นได้มาแค่ห้าพันเจ็ด

ไม่เป็นไรเอาปูเอาหอยเอากุ้งที่อยู่ในรถ

มาให้กินกันแล้วกัน นี่มีแบบนั้นด้วยนะ

แล้วก็ที่สำคัญบอกแกว่าเนี่ย

นี่นี่นางก็แกะหอยนางลมไปให้กินเนี่ยนะฮะ

เป็นสื่อโซเชียลออกไปก็คือโทรมาคุกคามเธอ

เบื้องต้นเนี่ยทราบจากสื่อมาแล้วนะครับ
ได้รายงานเข้ามาโดยให้รองภูมิครับการตำรวจภูทรพัทธลุงเนี่ย

พร้อมกับระบุว่าหากเป็นไปตามพยานหลักฐานจริงเนี่ยนะ
จะดำเนินคดีตามระเบียบของกฎหมาย

เนี่ยนะฮะ หมื่นเลยเหรอคะเสีย ฮะ มันไม่มี

แปดหมื่นแต่ไม่มีก็ได้สี่พันกว่าบาท

ก็ไปขอยืมเข้ามาได้มาห้าพันกว่าบาท
ส่วนที่เหลือเอาหอยนังลมมาให้กินหน่อย

เห็นไหมเขาโอนเงินมาอย่างนี้โชว์อย่างนี้เลย

เพราะว่าล่าสุดในกรุงเทพก็เพิ่งจะมี

เรื่องอย่างนี้เลย เรียกเรียกเงินแบบนี้เหมือนกัน อืม เรียกเงินไง
มันเป็นกฎหมาย มันหลายอย่างมันมี

เออจะทำให้โทษลดลง
อะไรอย่างนี้จะปรับนู่นนี่ก็มี
ตำรวจที่แบบตำรวจไม่ดีนะมันก็เลยเป็นแบบประเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
หลายครั้งหลายหนที่มีเรื่องแบบนี้
โควิดนะวันนี้วันที่สี่มิถุนายนนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบเจ็ด ราย
ยอดรวมผู้ป่วยสะสม สามพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ราย รักษาหายแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด ราย
แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มรวมเสียชีวิตห้าสิบแปดรายค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยนะคะสิบเจ็ดรายเนี่ย
ซึ่งก็เดินทางมาจากคูเวตสิบสามราย กาตาร์สองราย แล้วก็ซาอุดิอาระเบียสองราย อืม
ส่วนมากก็จะมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นนะคะรวมทั้งหมดสิบเจ็ดราย
ด้านนายแพทย์ทวีสินเปิดเผยว่าสำหรับมาตรการประเภทกิจการและก็กิจกรรมนะคะ
ที่จะผ่อนคลายในระยะต่อไป ได้มีการเรียนเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องกับ สิบสอง กิจกรรม
ที่จะต้องหารือเพื่อที่จะพิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการป้องกัน
เพื่อที่จะเสนอต่อที่ประชุมต่อไปนะคะซึ่ง สิบสอง กิจการกิจกรรมประกอบไปด้วยนะคะ
อันที่หนึ่งก็คือโรงเรียนสถานการศึกษา อันที่สองก็คือสถานรับเลี้ยงเด็ก ผู้สูงอายุ
แล้วก็อันที่สามนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา อันที่สี่ก็คือห้องประชุม
อันที่ห้านะคะการถ่ายทำรายการภาพยนตร์วิดิทัศน์นะที่ต้องใช้คนจำนวนมาก
อันที่ห้าอันที่หกนะคะก็คืออุทยานแห่งชาติสวนรุกขชาติ อันที่เจ็ดก็คือชายหาดแล้วก็ ชายทะเล อืม
อันที่แปดสวนสนุกสวนน้ำสนามเด็กเล่นร้านเกม
อันที่เก้านะคะก็คือสถานกีฬาในส่วนที่เกี่ยวกับการแข่งขันโรงยิม
ส่วนอันที่สิบนะฮะก็คือการจัดแสดงคอนเสิร์ตงานอีเวนต์งานแสดงสินค้า
อันที่สิบเอ็ดนะคะก็คือสถานบันเทิงผับบาร์
แล้วก็อันที่สิบสองนะคะก็คือสถานบริการอาบอบนวดก็จะต้องเป็นเฟสต่อไป เฟสที่สี่
ในการที่จะเปิดก็ใจเย็นนี่เราก็กาดกำลังงาม
ถึงแม้จะมีคนติดสิบเจ็ดรายแต่ว่าทุกคนก็มาจากต่างประเทศ
แล้วก็อยู่ในการกักตัวทั้งสิ้นที่หาเจอนะคะ
ดังนั้นคนประชาชนทั่วไปที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันก็ยังปลอดภัยกันอยู่ดี
แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากมาก หน้ากากอนามัยล้างมือกันอยู่เป็นประจำนะคะ
แล้วก็ต้องมีระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ทำตามกฎหมดทุกอย่าง
วันนี้ดิฉันไปห้างสรรพสินค้ามาไปแบงค์มาก็ต้องใช้ไทยชนะ

ไทยชนะ ทำไมมี มีเว็บไซต์พนันขึ้นมาบ่อยๆนะเธอเนาะ อ๋อเหรอ

แต่เขาบอกว่าอย่าเผลอวันนี้ไทยชนะใช้ได้แต่คุณอย่าเผลอกดเอาเงินออกนะ
บางทีคุณอ่านดีมันจะมีเว็บไซต์การพนันขึ้นมาคุณเห็นไหม
ไม่เห็นผมไม่ค่อยได้ไปกดที่ไหนผมไม่ค่อยได้ไปไหน

เธออ่านข่าวโก้มสิบเอ็ดโมงเรื่อง

เหมือนเอ๋กับบุ๋มนึกออกไหม

อธิบายตอนนี้เว็บไซต์ไทยชนะมันมีปัญหาหนึ่ง
นึกออกหรือเปล่าเวลาฉันหายถามมาปุ๊บ
หนุ่มเป็นอะไรหนุ่มไม่รู้
เธอสามารถเล่าฉันถามปุ๊บเธอไม่รู้ครับ
อ้าวหนุ่มสิบเอ็ดโมงหนุ่มทำอะไรอะ
โมงฉันเห็นหนุ่มอธิบายอะ แล้วทำไมหกโมงความจำมันสั้นหรือสติมันหายหรือความจำมันเลอะเลือนเอาให้มันแน่ๆหนุ่ม
เอาให้มันแน่ๆหนุ่ม ช่วยช่วยจัดการหน่อย

นี่นะครับรายการโหนกระแสของเราวันนี้นี่

ใครชนะไม่รู้ เอ้า
ราศีกรกฎเนี่ยระวังตัวนะ
จอร์จฟลอยด์ จอร์จฟลอยด์นะฮะมีผลชันสูตรเพิ่มเติมไปพบเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย

ได้มีการเผยแพร่เอกสารทางการแพทย์ถึงผลการชนสูตรของจอร์จฟลอยด์นะฮะ
ชายผิวสีชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาวัย สี่สิบหก ปี เสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าถูกตำรวจในเมืองมิเนียโพลิสนะครับรัฐมินิโซต้าเนี่ย
จับกลุ่มพร้อมกับใช้เข่ากดบริเวณลำคอแปดนาทีกว่า
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับ
โดยมีการระบุนะครับว่าจากผลการชนสูตรศพของฟลอยด์นะฮะ
ก็บอกว่าฟลอยเนี่ยได้รับการตรวจวินิจฉัยนะฮะ
พบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา แต่ชื่อว่าฟลอยด์เนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะติดเชื้อโควิด และตำรวจ
ก็ไม่ได้มีอาการป่วยในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิต อย่างไรก็ตามครับผลการชันสูตรของฟลอยด์เนี่ยนะฮะก็ระบุว่าเขาเสียชีวิตด้วยสภาวะเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ยังไปพบสารเฟนทานินแล้วก็เมทแอมเฟตามีนในร่างกายด้วย

แต่เหตุการณ์ที่ตายเนี่ยก็คือคอ
ก็โดนล็อกโดนบล็อก ถูกต้องนะครับ

ชาวเมืองอเมริกัน

ใครจะไปเชื่อเนอะว่าสามารถทำให้ตอนนี้รู้สึก
สี่สิบเมืองไปเรียบร้อยแล้วสี่สิบเมืองถึงขนาด ไม่แต่ไอ้เรื่องของการ
เหลื่อมล้ำทางสีผิวมันมีมานานมากแล้วแล้วมันฝังลึกมากมากเลยอะ
สำหรับของคนผิวสีแล้วก็คนผิวขาวนี่แหละมันมีมานานมาก
ดังนั้นเนี่ยต่อให้จะแบบน้ำผึ้งกี่หยดแล้วกันถึงแม้ครึ่งหยดเนี่ยนิด
เดียวเนี่ยมันเป็นประเด็นขึ้นมาได้ทันทีเพราะว่าการ
มันมีมานานแล้วก็มีจนถึงปัจจุบันนี้คุณเข้าใจคำนี้ นี่
ล่าสุดนักข่าวไปถามบุ๋มปนัดดาเธอ เนี่ยเป็นนางสาวไทยเหมือนกัน ว่าไง
เขาตำแหน่งไหนนั่น บุ๋มเอารูปบุ๋มขึ้นมาอีกรูปบุ๋มขึ้นมาอีกรูปสอง นางงาม นี่ นักข่าวเก่งเก่งเธอ แน่ อันแน่นอนอยู่แล้วไม่อันนี้ก็ อันนี้ก็จริงของ นางนะฮะ ในในในทวิตเตอร์บอกว่าคุณปรินาตก รอบนะคะ นี่
นี่ไงนางบอกนักข่าวไปถามคือบางคนไปโยงว่าเป็นนางสาวไทยเหมือนกัน
เอา เอานั่นก็ไปเถอะแล้วก็เหมือนกันอะไรเหรอ
เขาตำแหน่งไหนก่อนจะปิดท้ายด้วย
จะบอกเป็นสงครามนางงามไม่ได้นะคะ
เพราะเอ๋ตกรอบค่ะ นั่น นั่น
เพราะเอ๋ตกรอบจะมาอยู่ในสงครามนางงามไม่ได้นะคะ
ให้รู้ซะบ้าง เออ

ไม่เป็นไรเอ๋มาอยู่เวทีของฉัน

ตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์มีแฮชแท็กนะฮะ
ถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบนี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะ

ถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะจ๊ะ
แล้วก็อันดับสามยังเป็นทวีไกรคุบอยู่
ก็เกี่ยวกับเรื่องบ่อฟาร์มจราเข้

สรุปว่าข่าวปรินากับครอบครัวไกรคุบสองอันเลยในเทรนด์ทวิตเตอร์นะ
ตอนนี้คุณเป็นสมาชิกเน็ตฟริกกันอยู่ป่ะ

ติดเนอะติดเกาหลีไหมเธอติดเกาหลีไหม

ถ้าสมมุติเมืองไทยของเราเราก็เป็นประเทศที่ผลิตคอนเทนต์เยอะพอสม

รัฐบาลไทยมีความคิดที่ทำไทยไทยฟริกบ้างวะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็คือพี่ชายคุณบลุ๊กนั่นแหละ ก็คือสามีของคุณนุสบา ค่ะ
แล้วก็เป็นพี่เขยของคุณไข่กบสุวนันถูกต้องไหม
ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะฮะพี่บีพุทธิพงศ์ปุณกันเนี่ยนะครับเป็นรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เขามีแนวคิดแนวคิดนี้ดีจริงแนวคิดเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะสร้างแพลตฟอร์มให้คนไทย
ขออนุญาตแป๊บนึง ผมผมขอขอเรื่องนี้ไม่ได้คือในกล้องมันบังหน้าพี่ม้าไปครึ่งนึงเนี่ยไม่ได้

เค ขอบคุณที่สนับสนุนรายการเรานะครับแต่บางทีก็ต้องขยับนิดนึง
โอเคนะหนุ่มโอเคนะทุกคนโอเคหมดแล้วนะคะ
ครับเชิญครับเชิญครับ เชิญคุณบีพุทธิพงศ์ครับ ไทยฟ อ่าโอเคนะครับ
เดี๋ยวก่อนเมื่อวานนะเวลาอ่านข่าวมันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
เนอะ เมื่อวานน่ะก็ดู smooth ดีนะวันนี้จะต้องมีเดียนะ ทำไมฮะ
คืออะไรอะเนาะ เนาะ

พี่บีเวลาอ่านข่าวพี่บีอะดูสิพี่หนุ่มมันทำอย่างนี้นะฮะ

รัฐมนตรีบีเขามีแนวคิดที่จะสร้างแพลตฟอร์มให้ไทยนะฮะ
เราสามารถเสียคนสมมุติมันติดได้สี่ที่แชร์คนละร้อยบาทถูกไหม
วันนี้คนสมัครหนึ่งเขาเท่ากับแชร์กันได้สี่ที่เนี่ยนะครับ
เขาบอกมันเป็นไอเดียนะไอเดียที่ดีเหมือนกัน
อย่างพี่หนุ่มพูดก็ถูกเนาะเราจะเอาคอนเทนต์ที่ไหนมาลง
ใช่ไหมล่ะเพราะที่ผ่านมาแพลตฟอร์มขายคอนเทนต์จากต่างประเทศ
คอนเทนต์ของไทยในราคาที่จ่ายเงินครั้งเดียวก็จริง
คือทุกวันนี้ คนไทยเราผลิตคอนเทนต์เยอะนะฮะ
แต่ไปอยู่ในแอปพลิเคชันต่างไปอยู่ในแพลตฟอร์มของคนอื่นเขาหมดเลย
คนไทยวันนี้จะช้อปปิ้งช้อปปิ้งก็ไปใช้ของแพลตฟอร์มของเมืองนอกก็หมดเลย
แล้วก็นำไปฉายในประเทศอื่นจนทำกำไรได้มหาศาล
แต่ผู้ผลิตคอนเทนต์ของไทยเนี่ยไม่ได้เงินเพิ่มเลย
ซึ่งหากประเทศไทยสามารถรวบรวมคอนเทนต์ดีไว้ด้วยกันเนี่ย
ก็สามารถช่องทางเนี่ยให้ต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าถึงประเทศไทยของเราได้มากขึ้น
เชื่อว่าไม่น่าเกินหนึ่งปีจะทำให้แพลตฟอร์มของไทยเนี่ยขยายไปในระดับภูมิภาค
ไม่ได้มีสารคดีหรือว่า อ๋อมีหมดทุก มี มีหมดมีหมด มีหมด
สมมุติคุณชอบแบบเกาหลีคุณชอบแบบเกาหลีทั้งวัน
แล้วยังไม่รวมถึงเถื่อนต่างซึ่งมันก็ยังพอมีอยู่
มีเยอะมาก ถูกซึ่งมันก็ยังพอมีเยอะอยู่แต่ในขณะเดียวกัน
ถามว่าคนไทยเคยพลาดโอกาสไหมอย่างฉลาดแกมโกงจำได้ไหม อืม
ฉลาดแก้มโกงเราขายประเทศจีนเข้าไปเลยทีเดียว

เออกำลังบอกไงฮะอันนี้ อันนี้ เธอไม่อันนี้เธอไม่รู้เธอถูกต้อง อ่าเหรอ อ๋อ

เพราะฉันยังไม่ได้เล่าเพราะเธอไม่ได้อ่านตอนเที่ยง
แต่บางสิ่งที่ต่างตอนเที่ยงมาแล้วอะ

เอ็ดโมงเธอเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน

เมื่อธุรกิจของประเทศไทยของเราธุรกิจการสร้างซีรีส์
การสร้างซีรีส์ทุกวันนี้เราใช้ทุนจากจากจีนเยอะนะฮะ
ในการสร้างซีรีส์เพื่อที่จะไปลงตรงนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐมนตรีก็คิดคือแพลตฟอร์มดังกล่าวจะเกิดขึ้น
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนทั้งระบบ
ส่วนรัฐบาลควรมีบทบาทเพียงเป็นเจ้าภาพสนับสนุนงบประมาณ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยแพลตฟอร์มที่ทำโดยภาครัฐเนี่ย
เอาตรงเขาก็ยอมรับนะ
แพลตฟอร์มทั้งหลายที่ทำโดยภาครัฐ

เพราะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน
รัฐมนตรี อย่าคิดเลย อย่าทำเลย
เนื่องจากอะไรธุรกิจด้านนี้มีการแข่งขันสูง
จะเข้าสู่ตลาดนี้ถ้าไม่มีอะไรที่เจ๋งจริง

เขาบอกรัฐมนตรีอย่าทำเลยอย่าทำเลย

อีกทั้งคอนเทนต์ของบ้านเราเอาจริงไหม
เราคิดถึงคอนเทนต์ว่าเรามีอะไรแข็งอะ

เราจะทำตามสัญญา
ขอ เวลา อีกไม่นาน เอาละ เอาละเอาละเอาละ

บ้านเราอะมันมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาเลยมันมีไหมล่ะ

หรือมันมีอะไรที่เจ๋งพอที่จะทำให้ต่างประเทศเขาจะต้องมาดู

ทำสารคดีให้ได้ก่อนเถอะบ้านเรา

ทำสารคดีให้น่าดูให้ได้ก่อนดีกว่า
ไทยชนะให้ไม่มีเว็บไซต์อะไรเข้าไหลเข้ามาก่อน

นี่มีอยู่วันหนึ่งฉันดูนะสารคดีอันหนึ่งนะของช่องเอเชีย

คุณรู้ไหมเขาทำเรื่องนะ แม่น้ำโขง จากลาวยันไปถึงเขมร

ซึ่งแบบเฮ้ยแบบน่าตื่นเต้นมาก

เขาพูดเขาไม่ว่าเขาจะพูดว่า
เมื่อเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วไปเจอเมืองอะไรเมืองนี้เป็นยังไงนะ
ไม่น่าเชื่อมากและจบภายในแบบว่าหนึ่งสารคดีแล้วแบบ
ทึ่งมากทำคิดให้ได้อย่างนี้ก่อน

เข้าใจไหมเราสิ่งเดียวที่เราขาดคืออะไรรู้ไหม

คนไทยคิดเก่งนะพี่แต่เราไม่มีเงิน

พูดตรงวันนี้คนจงคนจีนมาใช้ให้คนไทยทำหมดนะ
เมืองไทยสมมุติเราเมืองไทยของเรานะในฐานะอยู่วงการ

วันนี้อินเดียก็ต้องมาใช้ของเราจีนก็ต้องมาใช้ของเรา
จีนทุกวันนี้เขาไปใช้เกาหลีของไปใช้เกาหลีไม่ได้จะไปใช้ญี่ปุ่นไม่ได้
เขาบอกเด็กไทยเนี่ยเก่งที่สุดเมืองไทยเก่งที่สุดแต่เราไม่มีทุน

อะไรนะไอไอไอบูไอไอบูอะไรนะ

แต่ผมมันเป็นชื่อยี่ห้อของเขามันเป็นชื่อตัวยาของเขาไอบูโพเฟน

มันเป็นยาตัวหนึ่งเป็นยาแก้ปวดอะ
เนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาไปกินยาตัวนี้เข้าไป
เขาชื่อว่าอะไรเนี่ยอุ๋มอิ๋มเหรอ

เออเขาระบุข้อความบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยใหญ่มากเลยนะ
ก็คือว่าเขาปวดฟันคุดแล้วก็ไปซื้อยาไอบูโพรเฟนมากิน
หลังจากนั้นมีอาการปวดตาเจ็บปากแสบคอ
กินอะไรลงไปไม่ได้มันแสบมันร้อนไปหมดเลยนะ

ให้แฟนพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่มับตะพุธนะฮะ
หมอเองก็ส่งตัวไปรักษาตามสิทธิ์
ปรากฏว่านอนอยู่ห้องฉุกเฉินนะ

แพ้ยาตัวนี้กลายเป็นว่าผิวหนังเนี่ย

หายใจไม่ออกแบบโอ้โหเนี่ยเป็นแบบสภาพอย่างนี้

ที่หน้านี่แบบว่าเห็นเป็นดำหมดเลย
เนี่ยครับคือคือแบบไหม้หมดเลย

เมื่อวานผมก็เพิ่งจะส่งไลน์ไปคุย

แต่แกบอกว่าแกเพิ่งเคยกินไม่เคยกินมาก่อน

แล้วก็เลยมีอาการเนี่ยเป็นเยอะ

แค่ยาบางนี้กินยาแพ้ทำไมคนเรามันแพ้
ก็ถึงเวลานั้นไปหาหมอหมอต้องถาม
บางคนแพ้แล้วไม่รู้ไงว่าเราไปกิน

บางคนมีถึงขั้นแบบไปทานยาแล้วบางทียายาที่กินอยู่แล้วไปกินยาอีกตัว

ระวังต้องระวังให้มากนะฮะ

ไม่ค่อยมีแล้วทัวร์เหนื่อย
นางร้ายเรื่องเยอะจนชวดเงินล้าน

ไม่ได้เรื่องฉันแล้วฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ

คุณพระดำคุณดูอะไรอยู่ครับ
นี่นี่นางเสียกลับแล้วค่ะ คุณดูเลยฮะ

ไปหนุ่มไปนั่ง ถ้ามีโอกาส

สสที่ดีควรทำตัวยังไง

รงบันดาลใจที่เขาทำให้บุ๋มเปลี่ยนที่ผ่านมาบุ๋มปฏิเสธมาโดยตลอดว่า
ฉันจะไม่ยุ่งแม้ว่าที่ผ่านมาผมจะยืนอยู่ในการเมืองมาขาหนึ่งก็ตาม
ทุกตำแหน่งก็ตามในฐานะนักวิชาการ แต่วันนี้บุ๋มจะไปเป็นสสให้เขาดูว่า
น้ำดีมันต้องทำยังไงทำงานเพื่อประชาชนทุกวินาที
มันควรทำยังไง คุณไม่ควรทำตัวแบบนี้
คุณไม่ควรดูถูกคนแบบนี้ คุณไม่ควรดูถูกผู้หญิงด้วยกันแบบนี้
และคุณควรจะหยุดพฤติกรรมและทำกับบุ๋มเป็นคนสุดท้ายค่ะ
พี่บุ๋มค่ะ เห็นไหมล่ะ
นางจะลงสอสอ แล้วนางจะทำให้ปารีณาเห็นว่าสอสอชั้นดี นางจะลงสอสอเลย
น้ำดีน้ำดีอุ้ยถ้าพูดโอ้ฉันพูดผิดใช่ไหมตบปากนะ
สอสอน้ำดีเป็นยังไง แหมเสียดายนี่กันว่ะเสียดาย
นางจะบอกว่านางสอสอนางบอกมีคนชวนนางมาเป็นสอสอตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย
นางไม่ไปแต่คราวนี้นางจะไปว่ะ เออ
ก็อย่ามาผลักดันนางดีนะ เออก็ดี เดี๋ยวรอนางดูนางจะไปอยู่พรรคไหน เออ
คุณพระดำคุณไม่ลงสอสอบ้างไง ไม่เอา อย่ารู้ โอ้ยอย่าเลย
ฉันต้องอยู่กับเธอนึกออกป่ะ ฉันต้องอยู่กับเธอ อย่าเลย
ถ้าเธอเป็นสอสอเจอปั๊บฉันต้องยกมือไหว้เลย คุณ บ้า นะ อ้าว เอาเอา
ได้ออกมาแฉเรื่องราวของนางร้ายหุ่นแซ่บที่เรื่องมาก
ไม่ทำตัวตามความต้องการของลูกค้าโดยระบุว่า แมวเอาคุกมาให้อีกแล้วนะ
ว่ากันด้วยนางร้าย พิธีกร นางร้ายพิธีกร ใครวะอ๋อ
สร้างวีรกรรมเรื่องมากจนได้เรื่อง
ช่วงสถานการณ์โควิดเป็นช่วงที่วงการบันเทิงต้องหยุดพักงาน
แต่ชีคนนี้ก็ยังมีงานจ้างให้เป็นพรีเซนเตอร์

แต่เจ้าของสินค้าเนี่ยขอให้ถ่ายพรีเซนเตอร์สินค้า
แต่ชีและผู้จัดการก็ไม่ไหว
เรื่องมากเรื่องเยอะเหมือนตัวเองเป็นซุปตา
หืม ใครวะ

โทษก็เขียนนี่จะไม่ได้ยินได้ไงเรา

ตาก็ไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยมองไม่ค่อย

เจ้าของสินค้าเนี่ยไม่ใช่สิ

เพราะความเรื่องเยอะมีเงินล้าน

งานนี้ก็เลยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์
แสดงความเห็นแล้วก็คาดเดาไปถึงนางร้าย

เดี๋ยวดูทวิตเตอร์ให้เขาบอกใคร

นิงปณิตาหรือเปล่านางร้ายพิธีกรอะ

เพราะว่าฟ่านปิงปิงนี่เด็ดมากเลย
เดี๋ยวขอคุณพศนี่แป๊บนึงขอแทรกคุณคุณพศคุณแม่พี่พศบอกให้โทรหาค่ะ

เธออ่านข่าวลีน่าจังก่อนสิ
พจน์อานนท์โดนลีน่าจังบอกให้เตรียมตัวเช้งได้เลย

แต่ก็ไม่ทำให้เจ้าตัวนั้นเข็ดนะฮะ
ล่าสุดลี น่าจัง ไลฟ์นะครับ โอเค ไหม

คนเนี่ยไม่เข้าไปดูในโรงแน่นอนไม่มีคนดูหรอกเจ๊งเจ๊งเจ๊งเจ๊งอย่างเดียว เพราะ
มีเคล็ดลับไม่อยากให้หนังเจ๊งต้องรีบเอาสีตังไปฉีดโบท็อกด่วน
เอาอาจารยิ่งศักดิ์ไปฉีดโบท็อกด้วย พอมันหน้าสวยคนเขาจะได้ตะลึง
ส้มหยุดโกหกจนรัฐบาลก็ไม่ชอบกัน จะให้ปลดผ้ามันออกจากฝาผนังวัด
มันเป็นการงมงายอันเนี้ยเขาก็ด่าอย่างเงี้ยนะ ตายเขาบอกให้หนังเธอเจ๊งอะ
พจน์อานนท์ เขาบอกให้หนังเธอเจ๊งอะ ฮะ อ๋อไม่เป็นไรเราเราก็รู้ รู้ว่าไง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์แบรนด์หน่อยเพราะว่าแข่งกับพวกเธอก่อนสองคน โอ้ย
นี่เขาบอกให้หนังเธอเจ๊งลีน่าจังมามาบอกให้หนังเธอเจ๊ง

เพราะว่าเราเรารู้นี่เรารู้นิสัยเขาอยู่แล้วไง เหรอ เออ เราก็รู้นิสัยอยู่แล้วเราก็เราก็ขอบคุณเขาดีกว่า
ขอบคุณที่เขา ที่เขามา ชื่นชมหนัง เรา ร่วมกันปั่นหนังหรือ เปล่าอะ บางคนก็บอกว่าคุณกับลีน่าจังจับมือกันร่วมกันปั่นหนังหรือเปล่า เออปั่น
ไม่ไม่ไม่ ไม่เพราะว่าไม่รู้จะไปจับมือเขาทำไมเพราะไม่เคยเจอเขา เปล่า
อ่า เขาจับไม่ได้แล้วล่ะเพราะตอนนี้มือเขาน่าจะย่นเหี่ยวไปแล้วก็จับทีเดียวเดี๋ยวหลุดนะ ตัว ฉันไม่
พยายามไม่ไปเจอไม่เคยเจอเขานานมากแล้วมดดำตั้งแต่หอแต๋วแตกภาคสอง
อ่า สรุป เออ
ถ้าถามว่าเขาเขาขอให้นางเจ๊งเราก็เขาขอบคุณเขาเพราะว่าเขาเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง
อาจารยิ่งศักดิ์ไม่รู้เรื่องยังโดนแช่งเลย

ว้ายตายแล้วคุณจะบอกว่าลีน่าจังจะตายแล้วเหรอ?
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ว่าเขาจะตายแต่เขาพูดอย่างนี้ไง
เขาพูดทะเลาะกับคนนู้นทะเลาะกับนี้ก็ต้องระวังตัวนิดนึง
แต่เขาบอกว่าคุณยังคุณร่วมมือกันเพื่อโปรโมทหนังไม่ใช่

ไม่ฉันไม่เจอเขามาตั้งนานแล้วแต่เขาเคยพูดกับฉันมดดำ

เขาเคยพูดกับฉันนั้นตอนนั้นไปออกรายการของมะตูมอะ

เขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยฉันโปรโมทหนัง

บอกว่าอยากช่วยฉันโปรโมทหนังแต่ถ้าจะพูดพูดดีๆอย่างเงี้ย
พูดว่าหนังมันน่าดูหนังมันสนุกหนังมันอย่างเงี้ย คนก็ไม่สนใจ

เขาก็เลยใช้วิธีนี้เขาก็เลยใช้วิธีนี้แต่เขาพูดกับฉันตั้งนานแล้ว
เขาใช้วิธีด่าเพื่อที่จะให้คนสนใจแล้วก็ไปดูหนังเรื่องนี้
จริงๆเขาก็มีน้ำใจกับฉันนั่นแหละแต่ฉันก็ก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่พูดจะดีกว่า

มั้งอะไรอย่างเงี้ย

อยากจะฝากอะไรถึงรีน่าจังไหม
ไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝากฉันดูแลอันนี้ดีกว่าเนี่ยส้มหยุดดีกว่าเพราะเขาดังกว่าลีน่าจังเยอะตอนนี้

ไม่แล้ว ใครเป็น ใครเป็นพจมานในเรื่องอะ ฉัน ดูแลคนนี้ ดีกว่าแบบว่าฝากสิ
พจมานเหรอแพน เค้กไง แพนเค้กไง
อ๋อแพนเค้ก พจมานเอา แล้วแล้วแล้วส้มหยุดเป็นใคร ใช่ใช่แล้ว

ของอีแน็กไง ชาลีของแน็ก หมายถึงว่า
ส้มหยุดเป็นคู่มั่นของส้มมัดเออส้มหยุดเป็นคู่มั่นของชายกลางเหรอ
ใช่เป็นคู่มั่นของชายกลางแล้วก็พจมานก็เป็นแพนเค้ก อ๋อ

พยายาม เขาเขาบอกแค่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กับพี่สีตางไปฉีดเพราะว่าส่วนผู้จัดอะฉีดเต็มอยู่แล้วโบท็อก

ผู้จัดไม่ได้ฉีดเลยนะธรรมชาติต้องต้องถามพิธีกรเธอฉีดหรือเปล่า
ธรรมชาติเหรอจ้าเธออะ
ธรรมชาติหนึ่งอะสิ ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
ที่เขาบอกว่าไอ้สารคดีเอเชียอะไรที่เอา มุมมุมสูงถ่ายอะไรนั่นน่ะ

นั่งดูอยู่รู้สึกคนไทยทำอันนั้นนะคนไทยทำเมื่อก่อนเขาทำออกช่องช่องหนึ่งอะ
ช่อง ว่าช่องนั้นน่ะ ไม่ใช่ช่องเนชั่นช่องไอทีวี ช่องเนชั่น อืมโอเค อ๋อโอเค ไอ ที วี
โอ เคสรุปแล้วไม่มีอะไรฝากถึงลีน่าจังนะ ใช่
ไม่มีไม่มีขอบคุณขอบคุณที่เขานึกถึงเรา
เพราะว่าเราเราอย่าไปเอาเรื่องไม่ดีมาใส่หัวเลย
เพราะตอนนี้หนังเรากำลังมีคนสนใจเยอะ ก็ขอขอบคุณ โอเคฮะ

ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเบรกค่ะ
อะเดี๋ยวกลับมาเรื่องฟ่านปิงปิง

มานะคะรู้จักฟ่านปิงปิงกันใช่ไหม
ดาราสาวจากจีนแผ่นดินใหญ่
ซึ่งก็เรียกได้ว่าโด่งดังมาก

เกี่ยวกับ ความอื้อเฉาของการเลี่ยงภาษีของเธอ
แล้วก็ตอนนี้ก็เงียบไปเลยนะคะ

มีการปรับภาษีย้อนหลังกันไปด้วยนะฮะ

ก็ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้าน สี่พันกว่าล้านแต่พี่หนุ่มโดนปรับภาษี
จะแสดงว่ารายได้เธอขนาดไหน

ชีวิตของเธอก็กลายเป็นดาวดับไปเลย

มันมีโลกออนไลน์มาแรงมาก

ขายของเข้ามาเนี่ยมันมีบทบาทนะครับ

ก็เลยจึงขายผลิตภัณฑ์

ค่ะคุณแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก

เพราะว่าเธอนี่มาร์คหน้านะจ๊ะ
มาร์คหน้านี่เป็นเป็นที่นิยมมากนะ
ที่จีนที่เกาหลีอะไรอย่างนี้
ไหร่ว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน

เป็นเงินสิบล้านหยวนสี่สิบห้าล้านบาท

นาที สี่นาที สี่นาทีได้สิบล้าน เก่งมากเลยนะ

ไงอยู่แพลตฟอร์มหมดไงพี่หนุ่ม คุณแม่คือ

ไม่แต่อันนี้คือ อ๋อได้รับค่าจ้างเนี่ยห้าล้านหยวนก็ได้ประมาณยี่สิบสองล้าน

โหขนาดโชว์กระเป๋าแทบตายไม่เห็นได้เลย

เป็นนมเปรี้ยวไปแล้วของพี่หมดอายุ
เอาไงต่อฉันไปต่อไม่ถูก

ลาเลยค่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะสามคนนี้นะคะเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ